ตามกันต่อกับเคสโหดเยี่ยมที่เชียงใหม่นะคะ
เรื่องของการก่อเหตุจี้ข่มขืนลักพาตัว

ทำไมคุณอ้อมถึงยอมไปกับผู้ชายคนนี้ อืม

เขามีอาวุธในการบังคับจี้และสองเขาออกอุบาย
ว่าเออตกลงซื้อแล้วแหละรถเนี่ยเดี๋ยวขอไปกดเงิน
ขับรถไปกดเงินตรงนี้นิดเดียวเพื่อมาซื้อรถ
นี่แหละค่ะ พอคุณอ้อมจะเดินไปด้วยปุ๊บ
เอามีดจี้ แล้วก็พาเธอขึ้นรถแล้วสุดท้ายไปก่อเหตุ โอ้โห
ข่มขืนทำร้ายแล้วก็ทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ
สันผีเสื้อนะคะ ก่อเหตุ ยี่สิบเก้า โดนจับ สามสิบ ค่ะ เขาบอกว่า
จริงแล้วตอนที่ผมที่โรงแรมจุด
ที่เขาบอกว่าพาคุณแอมมาทำร้ายใช่ไหมเอ้ยขออภัย
พาคุณอ้อมมาทำร้ายคือที่ว่ามัดมือแล้วก็
กันจนพลั้งมือทำเขาเสียชีวิตอะไรเนี่ยครับคือนัทเนี่ยวนกลับมาที่โรงแรม
แห่งเนี้ยสามรอบด้วยกันอืมตอนสายตอนบ่ายแล้วก็ตอนประมาณสักสองสามทุ่ม
ช่วงค่ำเขาบอกว่ารอบที่สามที่กลับมาช่วงสามทุ่มอะ
เพื่ออุ้มคุณอ้อมใส่ท้ายรถเก๋ง
เขาบอกว่าตอนนั้นผมเห็นว่าเขายังหายใจอยู่นะ
นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ฟังเขาพูดแบบ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพี่อุ๋ย กับเนี่ยต่อหน้ากล้องกับเจ้าหน้าที่ เขาก็ดูนิ่งๆนะคะแต่ผู้สื่อข่าวบอกว่าวันนี้ดูอิดโรยค่อนข้างจะอิดโรยคือตำรวจเนี่ยตำรวจสภ.อืม สันทรายเนี่ยคุมตัวในนัทไปสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งมีทนายความอาสาร่วมรับฟังด้วยสอบอยู่ห้าชั่วโมงกว่าค่ะแล้วก็คุมตัวออกมาจากห้องสอบสวน โดยบอกว่า
ในนัทเนี่ยรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ซึ่งลักษณะค่อนข้างจะอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด จังหวะที่คุมตัวขึ้นรถเนี่ยนัทเอาแต่ก้มหน้าแล้วก็ไม่ตอบคำถามอะไรของสื่อเลย ตำรวจก็พาขึ้นรถไปที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ฝากขังเนี่ยค่ะลองดูนี่เห็นไหม อันนี้ไม่รู้ว่าที่ก้มหน้าคือไม่กล้าสู้กล้องหอยากพูดอะไรหน่อยไหม พูดอะไรเขาไหมลองพูดระวังมัน รืออะไรยังไงก้มจนอุ้ย หน้าจะมุดพื้นอยู่แล้วอะค่ะ

หน่วงเหนี่ยวกักขังนะคะ ส่วนที่สภ.สันทรายเนี่ยโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหากักขังเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย ข้อหาเคลื่อนย้ายอำพรางซ่อนเร้นศพ นี่ตำรวจคือโยนขึ้นรถเลยนะ ส่วนนายอำนาจนะคะ สามีคุณอ้อมผู้เสียชีวิตนะคะ พร้อมกับญาติๆก็นิมนต์พระไปทำพิธี อืม
ถอนดวงวิญญาณของคุณอ้อมที่โรงแรม
ที่ตำบลสันผีเสื้อตามความเชื่อของชาวล้านนานะคะ
ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เจอร่างคุณอ้อมในห้องน้ำอะนะ
เนี่ยค่ะพระท่านก็มาสวดถอนที่ห้องน้ำนี่แหละ
แล้วก็ไปเชิญวิญญาณจากในรถเก๋งสีดำแล้วก็กระบะตู้ทึบด้วย
เพราะว่าเหมือนเขาไปคุยกับหมอดูมาหมอดูบอกว่าคุณอ้อมเสียชีวิตในรถ

ถ้าฟังจากคำให้การของนัทที่บอกว่าตอนอุ้มคุณอ้อมใส่ท้ายรถเก๋งสีดำอะ

ชุดตำรวจตำรวจชุดสืบสวนสพสันทรายเองก็มีการทำพิธีเหมือนกันนะคะ
เอาหัวหมูกับไก่ต้มคู่นึงผลไม้และพวงมาลัยไปไหว้สารพระภูมิของสพ.
เพราะถือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมและตำรวจเนี่ยสามารถปิดคดีได้เร็วเพราะว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายน ตำรวจจับคนร้ายได้ สามสิบ เมษายนนะคะ